เพราะว่ามีพิตตี้สาวแจ้งความว่าถูกชายอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งนะครับ
ติดต่อให้ผู้หญิงเหล่านี้มารับงานเอ็นมารับงานชงเหล้า
แต่ปรากฏว่าถูกบังคับให้เสพยา
และนอกจากนั้นถูกข่มขืน
บางคนเปิดเผยออกมาถูกใช้ด้ามมีดนะครับ

และดูจังหวะที่ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
หลอกลวงว่าตัวเองเป็นโมเดลลิ่งหลอกหญิงสาวอะไรต่าง

ผู้หญิงแต่ละคนที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็ญาติผู้เสียหาย

ไม่ไหวเลยครับคุณผู้ชมไปดูวินาทีนี้กันหน่อยนะครับ
เก่งเนี่ยขวัญวันเกิดมึงไอ้ เอาไปเอาไป

เอาตรงพี่หนูอยากให้วิสามันจริง
จริงนะมันไม่ใช่คนนะพี่
นี่มามารออย่างนี้เลย
มาเก็บยอดเลยหนูแค้นจริง

เก็บยอดก็คือโอ้โหอยากจะเข้าไปแบบ

แล้วเห็นไหมน้ำเสียงแววตาที่เธอให้สัมภาษณ์มัน
มันอัดอั้นมามันแค้นมากมันสุดจะทนแล้วเหมือนกันนะ
ใช่บอกว่าอยากให้ผู้ชายคนนี้ได้รับโทษนะครับ
แล้วก็มีพริตตี้บางคนบอกว่าที่ผ่านมานะ
ชีวิตของพวกเธออยู่กันอย่างหวาดภาวะ
นี่แหละครับพอจับได้ก็ขอบคุณตำรวจด้วย
คุณผู้ชมสำหรับคดีนี้เผื่อใครยังไม่ได้ติดตามนะครับ
คดีนี้ก็เกิดจากการที่ผู้ชายคนนี้แหละครับ
ก็คือนายเด่นภูมิวัฒนโชธพินโยหรือว่าโจอี้อายุ สามสิบเก้า ปี
เขาหลอกผู้หญิงว่าเขาเป็นโมเดลลิ่ง
ติดต่อให้ผู้หญิงมารับงานเอ็นแล้วก็ชงเหล้า

ทีนี้พอมีคนแจ้งความไว้ที่ตำรวจ

ก็นำตัวนายเด่นภูมิวัฒนโชธพินโยหรือโจอี้
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเดินทางมาถึงสถานี
โดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบ ห้าถึงหก นายคุ้มกันไม่ห่าง

อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
การจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
โดยชุดสืบสวนกองปราบปรามได้บุกเข้าจับกลุ่มนายเด่นภูมิ
กบดานอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่งในคอนโดนะฮะ
ในซอยเพิ่มสินยี่สิบเขตสายไหม
สอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวก็รับว่าได้ปลอมตัวเป็นโมเดลลิ่งเพื่อก่อเหตุจริงและจะเลือกเหยื่อเฉพาะที่มียาเสพติดเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมฟังเสียงของผู้ต้อง
คือการให้ปากคำตรงนี้นะตรงจุดที่ถูกจับได้เขาปฏิเสธ
เขาบอกว่าพริตตี้เหล่านั้นสมยอมและอย่างเรื่องของยาเสพติด
เขาไม่ได้เป็นคนเอายาเสพติดให้กับพริตตี้

พริตตี้เอามาเองนะครับแต่ตำรวจเขาไม่เชื่อหรอก
เพราะว่าเขาสอบปากคำพิตตี้หมดแล้วนะครับพิตตี้ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ตี้เขายืนยันว่าพวกเธอไม่มียาเสพติด
นายเด่นภูมิเอายาเสพติดให้นะครับ
จากการจับกลุ่มตัวนะฮะทำให้ตำรวจพานายเด่นภูมิ
สอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม
ซึ่งเรื่องนี้ทางตำรวจเขาถือว่าเป็นคดีใหญ่นะครับ
ก็เลยเอาตัวมาที่กองบังคับการปรับปราม
ซึ่งระหว่างถูกคุมตัวนายเด่นภูมิก็มีสีหน้าเรียบเฉย
แม้ทีมข่าวจะพยายามสอบถามเกี่ยวกับคดี
แต่นายเด่นภูมิหรือว่าโจอี้เนี่ยนะครับ
ก็อ้างว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
และผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
อยากขอโทษเหยื่อบ้างไหมครับ ที่ทำที่ทำไปนี่คือยังไงพี่ อยากขอโทษอยากพูดอะไรสักนิดนึงไหมครับกับเหยื่อ อยากพูดอะไรบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมไปให้ให้การที่ศาลครับ
คือผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าเราไม่ได้ทำนะ คือเด่นเด่นเด่นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะว่าเราไม่ได้ทำนะครับ นะฮะ

แล้วก็แน่นอนครับตอนตำรวจสอบปากคำเนี่ย
เขาก็บอกกับตำรวจแบบนี้เช่นเดียวกัน
ว่าเขาไม่ได้ข่มขืน

การที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนะครับ ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้ว
และทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องสืบประวัติของนายเด่นภูมิ
เกี่ยวกับพื้นฐานทางครอบครัวเป็นอย่างไร
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่ง
บ้านนั้นก็คือบ้านของพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิ ค่ะ
นี่ครับชื่อว่านายประสงค์วัฒนโชธพินโย
เป็นอดีตนะต้องใช้คำว่าอดีตพ่อบุญธรรม

พ่อบุญธรรมบอกทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของนายเด่นภูมิมานานแล้ว ใช่

โดยนายประสงค์บอกว่าก็ดีใจมากเหมือนกัน
ที่ตำรวจตามจับกลุ่มลูกบุญธรรมได้นะครับ
เพราะที่ผ่านมานะคุณ
นายเด่นภูมิเนี่ยโอ้โหคือมีพฤติกรรมมีวีรกรรมอะไรหลายอย่างเลย
การจับกลุ่มไปได้แบบนี้ชาวบ้านจะได้นอนหลับเสียที

หวังว่าครั้งนี้นะฮะอดีตลูกบุญธรรม
จะได้รับโทษที่ได้ก่อไว้อย่างสะสมนะครับ

อืม พ่อมีอะไรจะบอกเขาไหมถ้าเกิด
ในตอนนี้

โอกาสที่เขาจะเลิกกลับตัวเนี่ยยาก

อยากให้โทษนานก็คือ
ให้คนที่ถูกทำโทษไปแจ้งความ

ต้องบอกว่า พื้นฐาน ครอบครัวของนายเด่น ภูมิหรือผู้ต้องหาดีใจ ไม่ได้ไม่ต้อง ไปทำกับคนอื่น
ที่มีความเกี่ยวข้องกับนายประสงค์ซึ่งเป็นอดีตพ่อบุญธรรมเนี่ยนะครับ
คือนายประสงค์เคยไปรับนายเด่นภูมิมาจากโรงพยาบาล
เพราะรู้ว่านายเด่นภูมิไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับ
เลี้ยงดูเป็นลูกของนายประสงค์ตั้งแต่นายเด่นภูมิอายุเจ็ดขวบนะครับ
ส่งเสียนายเด่นภูมิเรียนมาตั้งแต่เด็ก
แต่ทีนี้ นายประสงค์บอกว่า ลูก บุญธรรมเนี่ย ไม่ใฝ่เรียน อยากให้โทษ นานๆ ก็คือให้คนที่ถูก แจ้ง
เกเรจนต้องออกจากโรงเรียนนะครับ